ผมพาไปดูเหตุการณ์ชุลมุนกลางถนนกันหน่อย
มีคุณลุงคนหนึ่งผมขาวแล้วนะไปต่อยกับวัยรุ่น
หลังจากนั้นพอต่อยกันเสร็จปั๊บชาวบ้านตกใจ
นักข่าวเราตามไปเจอตัวคุณลุงถามว่าคุณลุงมันเกิดอะไรขึ้น

ผมเหรอแม่ผมเนี่ยชื่อพันเครือยงใจยุทธ

คือชื่อนี้เนี่ยคือหลายคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยใช่หรือเปล่า

ก็เอียดอาร์ตซะแล้วครับ เอาละครับกรรมการธงชัยทองเสวตนะครับบอกเอาอีกหน่อยนะครับแต่ทั้งคู่ก็ยังโอ้ออกมาเต้นด้วยความมั่นใจสี่ยกที่ผ่านมานั้นถือว่าเป็นสี่ยกแห่งคุณ โอ้โห นี่คือคลิปเหตุการณ์
แล้วคนที่มีการพากย์เหมือนพากอยู่ในสนามมวยเลยนะ

แหมขอบคุณพี่วินมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับที่ไปช่วยห้ามนะฮะ

ฝั่งหนึ่งครับก็คือคุณลุงผมขาว
เสื้อลายสก๊อตแขนสั้นเสื้อเชิด
แล้วก็ต่อยวัยรุ่นเสื้อยืดสีดำเนี่ยฮะ

คุณขวัญคุณผู้ชมถ้าเจอแบบนี้คุณทำยังไง
เอาตรงดิฉันคงไม่กล้าเป็นหนึ่งคนที่เข้าไปห้ามหรอกคุณ
แต่ว่าอาจจะให้ผู้ชงผู้ชายไปช่วยกันห้ามแหละ
หรือไม่ก็แจ้ง ตำรวจ ใช่ไหมฮะ เออแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไปเจอตัวคุณลุง เออ แจ้งตำรวจเลยให้รีบมา
เดี๋ยวมันมีเรื่องที่น่าตกใจมากกว่านี้อีกครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางแยกไฟแดงแห่งหนึ่งที่ระยองนะครับ
ขอบคุณอีกครั้งกับพี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่ช่วยห้าม

แล้วนี่ครับเจ้าหน้าที่พมในพื้นที่ระยองครับ
พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ระยองทราบว่า
คุณลุงคนนั้นอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง
อยู่ที่ตำบลเนินพระจังหวัดระยองก็ไปตรวจสอบ
พระลูกวัดบอกว่าอ๋อคุณลุงคนนี้เหรออยู่จริง

ตอนแรกนั่งกินข้าวอยู่หน้าห้องเก็บของ

คุณลุงเนี่ยเขาชื่อเพราะมากนะ ชื่อเหมือน ผู้หญิงเลยชื่อว่าชนทิชา ชื่ออะไร คะ

คุณลุงบอกว่าลุงชื่อชนทิชาอายุหกสิบสองแล้ว
ถามว่าลุงมีบัตรประชาชนไหมเอามายืนยันตัวตนหน่อย

บัตรหายไปไหนครับเนี่ยมันร่วงน้ำไป
ทะเลสมุยตอนแรกคุณลุงบอกสมุยเอ้ยไม่ใช่เสม็ด
คุณลุงจำผิดจำถูกนิดหนึ่ง
หายที่ทะเลเสม็ดก็คือเกาะเสม็ดที่ระยองนั่นแหละครับ
แล้วลุงก็ยืนยันว่าเป็นคนระยองนะ
บ้านอยู่ข้างโรงเรียนในพื้นที่ตัวเมืองระยองนั่นแหละ
แล้วก็มีแม่ชื่อว่าพันเครือยงใจยุทธ
โอ้ เหรอคะ อืม คุณลุงพูดเองนะ
โอ้โหลุงพูดชื่อแบบนี้ปั๊บนักข่าวเราตกใจสะดุ้งเลย
ค่ะ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมเองก็สะดุ้งเพราะว่าอะไร
ค่ะ ชื่อพันเครือยงใจยุทธที่คุณลุงเขาอ้างถึงเนี่ยจ
ริงแล้วเนี่ยนะฮะชื่อไปพ้องคล้ายกันกับชื่อของคุณหญิงหลุ
คุณหญิงพันเครือยงใจยุทธ
ซึ่งเป็นอดีตภรรยาของพลเอกชวลิตยงใจยุทธ์
ท่านเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะ
ทำไมชื่อมันแหมละไม้คล้ายกัน
ภาพด้านซ้ายนั่นคือภาพเมื่อครั้งอดีตยังหวานชื่นนะฮะ
ทีนี้เอากลับมาที่คุณลุงชนทิชาหน่อย
บอกว่าแม่ชื่อพันเครือยงใจยุทธ
แล้วพ่อล่ะ พ่อดับขันไปตั้งแต่ลุงยังเล็กลุงใช้ว่าดับขัน ดับขันครับ ดับขันเหรอคะ
สาเหตุที่ไปทำร้ายต่อยวัยรุ่นกลางแยก
เพราะว่าช่วงประมาณสักแปดโมงกว่าวันที่เก้าธันวา

ตะโกนบอกว่ามึงเป็นอะไรมึงแน่มึงออกมา
ก็เลยตามออกไปฮะมาท้าทายแบบนี้
เห็นคู่กรณีก็คือวัยรุ่นคนนั้นจอดติดไฟแดงอยู่
ก็เลยเดินไปหาแล้วบอกว่าจอดรถก่อนลงมาเดี๋ยวนี้
แล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบที่เราเห็นนี่แหละครับ
อ้าว ที่ผมเล่ามาทั้งหมดฟังชัด

นี่คือสิ่งที่ลุงชนทิชาเล่าครับ
ผมไม่ได้ทำร้ายใครครับ
ต่อยธรรมดาครับเป็นการใช้ใช้หมัดชก
ไม่ได้ใช้กำลังเลยครับ อืมเขาตะโกนว่าไงนะ
ว่ามึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไร แล้วเขาบอกว่ามึงแน่มึงออกมา

แม่ชื่ออะไร แม่ชื่อครับ

พ่อครับดับขันตายครับตั้งแต่ตั้งแต่เป็นเด็กครับ
นี่ครับนี่คือคำตอบของลุงชนทิชา
ก็เดี๋ยวคงต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ
ในขณะที่พระลูกวัดหลวงพี่อ้นครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุมีผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในวัดจริง
ค่ะ ก็คาดว่าอาจจะเป็นคนที่ถูกต่อยหรือเปล่า
เหมือนกับจะมาแห่คุณลุงชนทิชาเขานั่นแหละ
แล้วก็ทำให้ลุงเขาโมโหก็เลยตามออกไปแล้วก็ไปเกิดเรื่อง
อันนี้คือในมุมของพระลูกวัดนะครับ
ถามว่าเอายังไงต่อจากนี้ไป
เจ้าหน้าที่พมในพื้นที่ระยองก็เดี๋ยวจะพาคุณลุงชนทิชา
ที่มีคุณแม่ชื่อว่าพันเครือยงใจยุทธ์
คุณพ่อดับขันไปตั้งแต่ยังเล็กเนี่ย
ไปรับสิทธิ์ผู้สูงอายุและตรวจร่างกาย
อาจจะไปดูซิว่ามีโรคประจำตัวอะไรต้องระมัดระวังไหม

รวมไปถึงตรวจเรื่องรายละเอียดของสภาพจิตใจด้วยนะฮะ
สภาพจิตปกติหรือไม่อย่างไร
แล้วก็จะประสานญาติเพื่อให้รับไปดูแลต่อ
เป็นห่วงไงอายุเยอะแล้วมาอยู่คนเดียวตามลำพัง
เดี๋ยวมีความคืบหน้ารายงานให้ทราบต่อไปครับ